ไอ้ศูนย์หนึ่งเก้านี่เราไปได้เลขมาจากไหนครับเนี่ย

วันนั้นคือจะไปทำงาน
คือผมอยู่โพธารามหน้างานผมอยู่จอมบึง
วันนั้นคือรถข้างที่จอดติดไฟแดงข้างหน้า

ผมมองไปที่ติดไฟแดงฝั่งซ้ายมันก็ศูนย์หนึ่ง

มันก็มันยังเห็นรถที่มันมีศูนย์หนึ่งเก้าลักษณะเนี้ย
อ๋อเจอศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งเก้ามันขึ้นมาให้เราเห็นอยู่บ่อย

ก็เอาลูกทีมไป ไปกินข้าวกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ช่วงนั้นก็นึกได้ว่ายังไม่ได้ซื้อหวย

แต่ว่าลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่งเก้าอีก ศูนย์หนึ่งเก้ามาย้ำอีกรอบหนึ่งอีก
ครับครับผมเลยกดไปกด พิมพ์ไปที่ลอตเตอรี่พัดเลย
ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ ก็ขอส่งรายละเอียดมาให้ ผม อืม
ก็เลยถามว่าหนึ่งเก้าหลักร้อยมีอะไรบ้าง
เขาก็ส่งศูนย์หนึ่งเก้ามาให้อีกก็มาย้ำผมอีกครั้ง
ผมก็เลยดูที่สิบใบถึงร้อยใบ ที่ไหนมันจะถูกกว่า
เก้าสิบใบร้อยสี่บาทกว่านี้ผมเลยตัดสินใจซื้อที่เก้าสิบใบ
เยอะไปไหมพี่ซื้อตั้งเก้าสิบใบเลยนะ
ก็คือถ้ามันไม่มีเหตุการณ์ตั้งแต่เช้ามา
ผมก็คงจะเต็มที่ก็สิบห้าใบ ซึ่งปกติเราเฉลี่ยแล้วต่องวดซื้อกี่ใบครับ
ต่องวดเขาประมาณสิบห้าใบแต่สิบห้าใบอาจจะแบบสมมุติว่าผมซื้อ
หนึ่งศูนย์อาจจะกลับศูนย์หนึ่งอะไรประมาณนี้
ก็เป็นสามสิบใบเต็มที่เลย หรือบางครั้งก็แค่ห้าใบ
อืม ก็กลับอะไรพวกนี้ตัวเลขกลับกันแค่นี้ครับ
แต่รอบนี้เห็นศูนย์หนึ่งเก้ามาซ้ำๆถี่ๆและ บ่อยมากแล้วมันเหมือนบังเอิญใช่ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอาเก้าสิบใบเลย ครับ
บวกกับคำนวณแล้วราคาต่อใบมันถูกกว่าแบบซื้อร้อยใบ ใช่ครับ
ก็เลยซื้อแล้วก็คุยทัก เขาเป็นคนทักข้อความมาคุยกับเราใช่ไหมฮะทางเพจ
คือผมส่งส่งอันนั้นไปก่อนครับคือพอมันขึ้นมาผม
ก็ส่งส่งหนึ่งเก้าส่งคำว่าหนึ่ง
หนึ่งเก้าไปปุ๊บแล้วก็ถามต้องการกี่ใบคะอะไรอย่างเงี้
ลักษณะเนี้ยพอพิมพ์กลับมาว่าต้องการกี่ใบผม
บอกว่าแล้วหลักร้อยมันมีอะไรบ้างหนึ่งเก้าหลักร้อยมีอะไรบ้าง
เขาส่งมาศูนย์หนึ่งเก้าแล้วมีจำนวนจำนวนกี่ใบ
เพราะว่ามีตั้งแต่สิบใบถึงร้อยใบอ่า
เราส่งก็เป็นตารางมาให้ แล้วก็เลยตกลงว่าเราจะซื้อเก้าสิบใบนะ
ครับผมหลังจากนั้นยังไงต่อครับก็เขาให้โอนเงินไป
คุยผ่านทางแชทในเพจนั้นนะฮะ ใช่ครับ
ให้โอนเงินครับให้ชื่อมาให้เลขบัญชีมาครับ
พอใส่เลขบัญชีไปปั๊บมันขึ้นชื่อเป็นชื่อคนไม่ได้ชื่อบริษัท
ใช่ครับ เราเอะใจยังตอนนั้น ตอนนั้นเอะเอะใจนิดๆแต่ในความรู้สึก
น่าจะเป็นลูกเพจเพราะ ทุกอย่างเหมือนเหมือนหมดเลย ที่ผ่านมาตอนที่เวลาซื้อ
ไม่ว่าจะเป็นกองสลากพลัสหรือว่าลอตเตอรี่พลัสเนี่ยเวลาโอนเงินไปซื้อเนี่ย
เป็นชื่อบริษัทหรือชื่อคนครับบัญชีปลายทางเนี่ย บริษัทจำกัด
เป็นชื่อบริษัทหมดเลยแต่รอบนี้เป็นชื่อคน เริ่มเอกใจนิดนึง
แต่ยังคิดเข้าข้างตัวเองว่าน่าจะเป็นลูกเพจหรือเปล่า
เพราะเห็นว่าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย เลยโอนเงินไปให้เ ท่าไหร่ครับ ครับผม ครับ
กับเก้าสิบใบเฉลี่ยวันละใบละประมาณร้อยสี่บาทเศษ
ครับผม เสร็จแล้วเขาว่ายังไงฮะ ก็ อวยพรว่าขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะ
แล้วพอหนึ่งพฤศจิกาประกาศรางวัลออกมาเราถูก ครับ คราวนี้ทำยังไงต่อฮะ
ผมก็ดูว่า ธรรมดาถ้าถูกไม่น่าจะเกินหกโมงเย็นหรือสองทุ่ม
เงินน่าจะเข้า ซึ่งที่ผ่านมามันเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เวลาเราซื้อกับตั้งแต่กองสลากพลัสมามาเป็นลอตเตอรี่พลัส
ถ้าถูกก็คือได้ ภายในวันนั้น แต่รอบนี้แปลกๆแล้ว ครับ ครับ
ครับเขาเงียบเขาเงียบผมก็เลยประมาณสักหกโมงกว่าผมเลยทักไป
ว่า Lottery Plus ถูกไหมฮะให้พิมพ์คำว่า Lottery Plus เป็นภาษาอังกฤษ แต่พอ add ครับครับ

มันกลายเป็นขึ้นชื่อว่านกพลัสขึ้นมา ใช่ใช่
ซึ่งพี่เองก็ทักเขาไปถามว่า ครับ

คือตอนตอนคือก็รู้ว่า
เป็นลักษณะของของ
อ๋อเหมือนเป็นในเครือเดียวกัน

พอตรวจสอบแล้วขอดูว่าผมซื้อยังไงอะไรยังไง

เขาเขาบอกว่าเขาจะโอนให้ ก่อน สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้
บอกว่าเดี๋ยวจะโอนให้แล้ว แต่มีเงื่อนไขไหม ครับผม
ตอนนั้นไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งนั้นครับก็ไม่ได้บอกอะไรเลย
พอเลยสิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้ก็อีกสักสองสามนาที
เขาสวัสดีค่ะลูกค้าอะไรเขาเข้ามาปุ๊บ
พิมพ์คุยไปสักพักเราก็บอกมันมีค่าใช้จ่าย
ตกที่สามหมื่นหก สามหมื่นหกคุย

ผมบอกว่ามันไม่ไม่ใช่แล้วตอนนั้นผมรู้แล้วดูผมโดนแล้ว
รู้แล้วว่าโดนหลอกแล้ว ใช่ครับรู้ว่าโดนแล้ว

ตกลงแล้วคือเขาก็จะย้ำอยู่แค่นั้นนะครับ
พอจนถึงจุดหนึ่งเขารู้แล้วว่าผมรู้แล้ว

ท้าด้วย ครับท้าไปแจ้งความได้เลย
ว่าถ้าแจ้งเสร็จแล้วเอาใบแจ้งความส่งมาให้เขาดูด้วยนะ

คือไอ้การที่โดนหลอกตอนแรกมันก็ คือความรู้สึกผมนะ
ผมพลาดเองผมพลาดเองแต่การที่เขาท้าเนี่ย ขึ้นเหมือนกันครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ

เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ